แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปส

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องแปลกใจที่เจอหน้าเราสองคนในวันศุกร์แบบนี้
รับรองว่าวันนี้ต้องมีความพิเศษแน่นอนค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าวันศุกร์แห่งชาติเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประมูลคัมภีร์ของอร่อย
รสชาติหลักแสนบรรยากาศหลักล้านแต่ว่าราคาหลักสิบกันค่ะ มโอ้โห วันนี้เราคัดสรรห้าร้านคุณภาพที่รับรองว่าจะต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ฮะข้าขอสัญญาว่าเรื่องอื่นไม่ยุ่งมุ่งแต่เรื่องกินเท่านั้น จริงๆแล้วร้านอร่อยหลักสิบที่เราเคยสรรหามาฝากคุณผู้ชมเนี่ยมีหลายร้านมากๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราคัดสรรเป็นอย่างดีค่ะนำมาฝากห้าร้าน
นะคะ โอ้โห บรรยากาศเนี่ยนะคะ สวยถูกใจคนรักธรรมชาติรักสุขภาพ แถมรู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่เกาหลีเลยล่ะตัวเธอ

เพราะว่าที่นี่เป็นร้านอาหารแลนด์มาร์คที่นี่เลย
อยู่ที่กาญจนบุรีอร่อยสุดกับอบอุ่นเฮาวส์ค่ะ
จะเลิศขนาดไหนสมคำร่ำลือหรือเปล่า

และตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของอร่อยหลักสิบแล้วค่ะ
มิ้นนะคะขอเอาใจคนที่วาง plan มากาญจนบุรีแบบรัวๆเลยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะร้านที่มิ้นจะแนะนำในวันนี้นะคะ
มีการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก เอ๊ะจะเป็นยังไงนะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ตามมาเลย
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ได้มาเก็บผักนะคะ ผักสดๆ เต็มตะกร้าแบบนี้ค่ะ
มิ้นจะนำผักไฮโดรโปนิกนี้นะคะ ไปทำเป็นเมนูหลักสิบกันค่ะ
แต่ว่าเมนูหลักสิบอันอื่นเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรนะไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ กับเมนูนี้เฮ้ยมันบิ๊กบึ้มมากค่ะคุณผู้ชม
กับสปาเกตตี้ต้มยำทะเลค่ะ เครื่องแน่นสุดๆนะคะจะเป็นซีฟู้ดค่ะ
มีทั้งกุ้งหอยปลาหมึกนะคะ แล้วในจานเนี่ยนะคะเขาจะทำเป็นเส้นนี่สปาเกตตี้นั่นเองค่ะ
และข้างในนะคะอย่างที่บอกว่าเครื่องเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่มากค่ะ
แล้วก็มีหอยนิวซีแลนด์นะคะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะแต่เดี๋ยวนี้ขอชิม รสชาติก่อนละกัน

อร่อยสุดๆเลยค่ะกับสปาเกตตี้ต้มยำทะเลจานนี้ราคา เก้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห คุ้มสุดๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากเครื่องที่แน่นแล้วนะคะ ชามมาอย่างใหญ่ กินอิ่มท้องแน่นอนค่ะ
มาต่อด้วยจานที่สองเลยค่ะกับจานนี้ค่ะผัดไทยกุ้งสดซึ่งพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะว่า
จานนี้นะคะ ซอสที่นำมาผัดค่ะทางร้านเขาทำขึ้นมาเองค่ะคุณผู้ชม
นี่โอ้โหหน้าตาน่าทานสุดๆนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมซอสที่ทางร้านทำเองเนี่ยนะคะ
มันคือซอสมะขามค่ะ แล้วก็มาผัดนะคะ
รสชาติมันจะแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะ มีทั้งความหอมนะคะ

แล้วกุ้งก็ตัวใหญ่ๆเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ
จานนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ
แล้วมาต่อกันที่มิ้นภูมิใจเสนอสุดๆค่ะ
เป็นสลัดไฮโดรโปนิกค่ะ
ซึ่งจานนี้เป็นผักที่มิ้นเก็บเอง โอ้โห รู้สึกภูมิใจมาก
เดี๋ยวเรามาชิมเลยนะคะว่าผักที่มินเก็บเองเนี่ยนะคะ

อร่อยอะคุณผู้ชมผักสดมากๆเลย
คุ้มสุดๆ ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้น
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมได้กินของดีๆนะคะ
ของที่แบบปลูกกันแบบว่าส
ดไร้สารพิษมาที่นี่ต้องสั่งนะคะ
บึ้มมากมันเป็นอะไรที่บึ้มมาก
แน่นมากมันเป็นอะไรที่แน่นมาก

ถ้าตัวเธอจะเป็นเตี้ยมากมันเป็นอะไรที่เตี้ยมากฮะ
แค่แก้ก็พอไม่ต้องมาอ้างอิงพาดพิง
เคฉันหมายถึงอาหาร
แต่ละเมนูคุณผู้ชมค่ะอเล่อลังการเกินราคามากเลยนะคะ
ดูสินี่แค่ร้านแรกนะคะยังแทบอดใจไปกินไม่ไหว
ร้านต่อไปนะคะบอกใบ้นิดนึงว่าถูกใจคออาหารอเมริกันแน่นอน
แต่จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมช่วงหน้าค่ะ